ล่าสุดวันนี้มีผู้ติดเชื้อเพิ่มนะคะโควิด สิบเก้า ในบ้านเราเนี่ยเพิ่มอีก สิบเอ็ด ราย
นายกรัฐมนตรียังย้ำว่าเรายังอยู่ในระยะสองยังไม่ก้าวไปถึงระยะสาม
วันนี้เนี่ยนายกรัฐมนตรีก็ไปเยี่ยมผู้ป่วยที่โรงพยาบาลราชวิถีแล้วก็ไปมอบยารักษา
แต่ไปถึงเป็นช่วงจังหวะที่บุคลากรทางการแพทย์เขาออกกำลังกายพอดี
ครับนายกรัฐมนตรีก็เลยร่วมออกกำลังกายด้วยนะคะ
ออกกำลังกาย บริหารแบบป้องกันโรคอะไรแบบนี้จะได้ร่างกายแข็งแรงครับ
ดูแล้วก็ดีใจที่ท่านนายกจะได้แข็งแรง
ค่ะ ก็จังหวะที่ทางโรงพยาบาลเขาคงยังมีกิจกรรมอยู่
ใช่ใช่แต่ว่านายกบอกแบบนี้นะคะว่าถึงแม้ว่าจะมีผู้ป่วยเพิ่มขึ้นในแต่ละวัน
แต่ยังถือว่าควบคุมได้ ในไทยยังไม่ถึงระยะสาม ครับ
อยู่แค่ระยะสองแต่ขอให้ประชาชนหลีกเลี่ยงการอยู่รวมกัน
การใช้น้ำแก่วเดียวกันสูบบุรีร่วมกันก็เหมือนกับสิบเอ็ดรายล่าสุดที่ติดเชื้อไง
ดื่มเหล่าด้วยกันสูบบุหรี่ด้วยกันอะไรแบบนี้นายกบอกต้องระวัง
ส่วนคนที่อยู่ระหว่างกักตัวรัฐบาลมีมาตรการมีกฎหมายออกมาแล้ว
จะมีคนติดตามนะคะว่าคุณกักตัวต้องกักตัวจริง
ต้องรายงานตัวทุกวันค่ะ
ที่สามยืนยันอีกครั้ง ไม่มียังไม่ถึงขั้นที่สาม
แล้ววันนี้เรามาดูสถิติการเพิ่มขึ้นในต่างประเทศสูงขึ้น
แล้วก็ยอมรับมาว่าประเทศไทยทำได้ดีดีมาก
ถือว่าดีมากสำหรับเขานะของเราได้เริ่มเข้มข้น
หลายคนก็ทราบอยู่แล้วถ้ามันมากกว่านี้จะทำยังไง
ไม่ใช่ว่าทำอย่างนี้แล้วมันดีที่สุดแล้วมันอาจจะยังไม่ดีสมบูรณ์ในอนาคตก็ได้
ใช่ไหม ไอ้ปิดศูนย์เปิดศูนย์เลิกพูดทันทียังไงมันก็เป็นศูนย์อยู่นั่นแหละ อืม
นายกรัฐมนตรีก็ตรวจเยี่ยมก็ให้กำลังใจผู้ป่วย
เป็นยารักษาที่เหมือนกับทางจีนเขาบอกว่าเป็นตัวแรกอย่างเป็นทางการที่รักษาโควิด
ซื้อมาไทยซื้อมาก็เอาไปมอบให้แจกจ่ายให้กับโรงพยาบาล
สังกัดกรมการแพทย์และตัวแทนโรงพยาบาลสังกัดมหาวิทยาลัย

นี่ฮะก็ต้องให้กำลังใจกันแหละครับ
ตัวเลขผู้ติดเชื้อวันนี้ไทยเราที่แถลงคือเพิ่มขึ้นสิบเอ็ดนะฮะ
ก็เป็นยอดรวมเนี่ยเจ็ดสิบแล้วตามหน้าจอที่ท่านดูอยู่นะครับ
ส่วนรายละเอียดติดแบบไหนเริ่มจากใครอะไรยังไงสิบเอ็ดคนนี้เนี่ย
เรารายงานตั้งแต่ตอนทุ่มหนึ่งแล้ว

ถูกต้องฮะท่านพลาดไปแล้วนะฮะ
เดี๋ยวท่านไปดูย้อนทางเพจไทยรัฐก็ได้นะ
ใช่ค่ะแต่เราจะขึ้นตัวเลขให้แบบนี้ตลอดนะคะ
แล้วพรุ่งนี้ท่านก็มาดูเราตั้งแต่ทุ่มหนึ่งนะครับ
วันนี้นะครับท่านผู้ชมครับมันก็มีอยู่กรณีหนึ่งนะฮะ
ระหว่างที่พลเอกประยุทธ์เดินมาที่โรงพยาบาลราชวิถีเนี่ย
แล้วทางเข้าเขาตั้งเครื่องตรวจวัดอุณหภูมิเอาไว้

ทุกที่ค่ะ แต่ที่นี่เขาเป็นเครื่องเลยนะครับ
นายกเดินผ่านเนี่ยหน้าจอเครื่องวัดอุณหภูมิมีคนมองไป
ยี่สิบแปดจุดห้า องศาเซลเซียส
ทำไมนายกตัวเย็นนะ คือคือปกติคนเรา
ต้องประมาณสามสิบหกใช่ไหม สามสิบเจ็ดไม่เกินอย่างเงี้ยใช่ไหม นี่ยี่สิบแปดจุดห้าโอ้โหทำไมท่านนายก อุณหภูมิถึงต่ำขนาดนั้นเย็นผิดปกติขนาดนั้น ใช่ ค่ะ
คนสงสัยว่าเครื่องใช้การได้จริงไหมเนี่ย
หรือท่านนายกทำไมร่างกายอุณหภูมิต่ำแบบนั้น

เครื่องนี้นะครับเป็นเครื่องตรวจวัดอุณหภูมิแบบเทอร์โมสแกนนะฮะ
ตรวจจับอุณหภูมิร่างกายก็จริงแต่เวลาช่วงนั้นเนี่ยเครื่องจะจับที่ห้องก่อน
ห้องเนี่ยมีแอร์อยู่ไม่ได้ล็อกที่อุณหภูมิร่างกายของบุคคลไว้ทันที
เพราะฉะนั้นนายกเดินผ่านมันจะต้องทำงานอีกแป๊บนึง
ทีนี้พอไปเดินผ่านถึงปุ๊บแล้วคนเห็นว่า ยี่สิบแปดจุดห้า ก็เลยแบบโอ้โหอุณหภูมิท่านต่ำมาก